เราเริ่มต้นกันด้วยข่าวใหญ่เปิดเริ่มต้นสัปดาห์มาเนี่ยมีทันทีนะฮะ
แต่เช้าวันจันทร์ข่าวใหญ่เลยค่ะ
เป็นปฏิบัติการของตำรวจในการขยายผลเรื่องของเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์
แล้วหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายเนี่ยเป็นพื้นที่บ้านพักของ
ทุกผู้ชมครับคือเรียกได้ว่าไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวนะ
เพราะอีกสองวันเนี่ยเขาจะเคาะกันแล้วว่าใครจะได้เป็นผอบตรคนใหม่ไง
มันก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะมันเป็นไปอย่างถูกต้องตามขั้นตอนหรือเปล่า
หรือว่ามันมีปัญหาอะไรภายในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเปล่า
เพราะว่านี่คือบ้านพักของรองผบตรถ้าจะเข้าค้นเนี่ยต้องมีนายตำรวจระดับสูงมาเข้าตรวจค้นเท่านั้น
นี่คือช่วงเช้าวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ถือได้ว่าบรรยากาศก็เดือดเลยนะฮะ
พร้อมกับอาวุธครบมือนะครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะ

อยู่ในซอยวิภาวดีรังสิตหกสิบนะฮะ

หลังสโมสรตำรวจวิภาวดี

พอเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่มาออกมาหน้าบ้านเนี่ย

ให้มีผู้บังคับบัญชา

จนกระทั่งนู่นแล้วครับแปดนาฬิกาสามสิบนาที
พลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชา
ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับ

เพื่อรายงานเหตุผลในการขอตรวจค้น

แต่ไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปนะครับ
ไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปด้านใน
ก็จะเป็นบ้านลักษณะทาวน์โฮมแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าอยู่ทั้งหมดเนี่ย
จะเป็นบ้านพักที่จะอยู่ตรงกลาง
ลักษณะทาวน์โฮมสามชั้นเนี่ยสองหลังนะครับ

มีสองคู่หามีรถจอดอยู่สามคันนะครับ

จะมีสองหลังนะฮะที่อยู่ปีกซ้ายนะครับ
จะเป็นบ้านของนายตำรวจติดตาม
ที่ซื้อไว้ให้คุณพ่อให้คุณพ่ออยู่นะครับ
หลังจากตรวจค้นจุดแรกเสร็จนะครับ
ตำรวจก็ไปตรวจค้น บ้านอีกสาม อีกจุดหนึ่งนะฮะ
ในจุดของที่ให้ลูกน้องอยู่หรือบ้านที่คุณพ่อ เคยอยู่นะฮะ
นี่นะครับ ก็นำตรวจค้นด้วยตัวเองนะครับ
พนักงานสอบสวนก็บันทึกการตรวจค้นต่าง

หลังจากตรวจค้นบ้านทั้งหาหลังห้าหลังเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ
โดยยืนยันว่าการออกหมายจับ ลูกน้องของตนเนี่ย
เกี่ยวกับคดีพนันออนไลน์เว็บพนันออนไลน์ต่างเนี่ยนะฮะ

หนักใจที่บ้านพักของตัวเองต้องมาถูกตรวจค้นด้วย
แล้วช่วงนี้เป็นช่วงแต่งตั้งพบตรคนใหม่
ไม่ถือว่าหนักใจอะไร
ส่วนตอนแรกที่ไม่ให้เข้าตรวจค้นเพราะไม่มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ซึ่งตนเป็นถึงรองพบตร.
แต่พอมีผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เดินทางมาตรวจค้นด้วยตัวเองก็ให้ความร่วมมือ
จากการตรวจค้นบิ๊กโจ๊กยืนยันว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองไม่เคยรับเงินจากกลุ่มเว็บพนันอยู่แล้ว
ถ้าจะเกี่ยวข้องกับพวกเว็บพนันออนไลน์ก็คือทำหน้าที่ปราบรามเว็บพนันออนไลน์อย่างเดียวเท่านั้น
การจะมาค้นบ้านผมต้องให้ผู้บัญชาการระดับสูงมานะครับนะวันนี้ท่านผู้บัญชาการมาเองผมก็เชื่อมั่นคือไอ้เว็บพนันหรือคอลเซ็นเตอร์เนี่ยผมเกี่ยวข้องในเรื่องการปราบปรามอย่างเดียวนะครับนะผมไม่เคยรับเงินพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็ต้องเรียนตรงๆนะครับนะแต่ไม่เป็นไรเมื่อวันนี้มีหมายจับหมายค้นเราก็ต้องให้ความร่วมมือเรื่องไอ้เงินเข้าบัญชีต่างๆเนี่ย มันไม่มีหรอกครับที่เงินไปเข้าบัญชีลูกน้องผมอะไรต่างๆนะครับผม

แต่ว่าอันนี้เมื่อมีหมายจับของศาลก็ต้องไปอธิบายให้ได้ว่าเงินมันกินเงินคืออะไรไม่
ไม่มีไม่มีผมมองว่าลูกน้องผมนั้นนั้นไม่มีเรื่องการผิดลักษณะแบบแบบนี้นะครับนะผม

นะครับ หนักใจไหมครับในช่วงนี้ที่มีการเลือกตั้งตำแหน่งผบแล้วมาโดนแบบนี้
ไม่ไม่ผมไม่หนักใจเพราะว่าผมไม่ได้เป็นเป็นเครดิตอยู่แล้วนะครับนะ
เพราะว่ามันก็ต้องไปดูในเรื่องของของระเบียบต่างนะครับนะ

เพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองผบด้วยในช่วงนี้ครับ
ก็ผมไม่ได้มองเป็นเรื่องการสกัดเป็นเรื่องที่สอทก็ทำตามหน้าที่
ก็นี่แหละค่ะมันเกิดคำถามเยอะนะคะ
เหมือนที่นักข่าวพยายามจะสัมภาษณ์บิ๊กโจ๊กนั่นแหละค่ะ

คือมันเกิดคำถามว่าเอ๊ะมันมีหลักฐานอะไรที่เชื่อมโยงไปจนถึงบิ๊กโจ๊กเลยเหรอ
แล้วการขออนุมัติศาลออกหมายค้นเพื่อไปตรวจค้นที่บ้านบิ๊กโจ๊กเนี่ย
เป็นไปตามขั้นตอนอย่างถูกต้องหรือไม่
หรือมันเป็นเรื่องการเมืองภายในเป็นปัญหาภายในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เป็นเรื่องของการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่หรือเปล่า
คือนักข่าวก็พยายามจะยิงคำถามเหล่านี้นะคะ

แต่สุดท้ายเหมือนที่พี่อุ๋ยเล่าไปบิ๊กโจ๊กท่านก็ยินยอมนะคะ
ให้ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เข้าไปตรวจค้นภายในบ้าน

ยกมือไหว้สวัสดีนำตรวจค้น

ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์
ท่านยืนยันว่าเรื่องนี้นะคะ
ศูนย์ปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
การเข้าไปตรวจค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเนี่ยขยายผลมาจากการจับกลุ่มเว็บพนันออนไลน์
มีการขอกำลังมาที่สอทหรือทางตำรวจไซเบอร์
ซึ่งส่วนตัวไม่ทราบรายละเอียด
และตอนแรกไม่ทราบว่าบ้านหลังที่จะเข้าไปตรวจค้นเป็นบ้านของบิ๊กโจ๊ก

ท่านตอบว่าไม่ทราบว่าบ้านหลังที่ค้นเป็นบ้านของบิ๊กโจ๊ก
แล้วก็ยืนยันว่าทุกอย่างทำตามกฎหมาย
จริงพอตรวจค้นท่านนำตรวจค้นเองก็เพิ่งทราบว่าเอ่อ
เป็นที่ที่เป็นอาคารที่ท่านครอบครองอยู่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ก็ยังไม่เจออะไรนะครับ
นั้นเป็นเรื่องของเดิมเนี่ยคือคือคิดว่า
ผมว่าในรายงานสืบสวนในการสืบสวนเนี่ยก็น่าจะเพื่อ

สองเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม

เราอยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
หมู่บ้านของบิ๊กโจ๊กนั่นแหละค่ะแต่เป็นช่วงเที่ยงแล้วนะคะ
อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะภาพนี้ค่ะน้องชายของบิ๊กโจ๊ก
นั่งรถตู้มาจอดที่หน้าบ้าน เวลาตามภาพในกล้องวงจรปิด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
น้องชายของบิ๊กโจ๊กจะใส่เสื้อสีขาวนะคะลงจากรถตู้
แล้วก็เดินมาท้ายรถคนขับรถเสื้อส้มส้มอะค่ะ
เปิดประตูหลังรออยู่น้องชายบิ๊กโจ๊กเปิดกระเป๋าเดินทาง
เปลี่ยนรองเท้าคือจากรองเท้าแตะเปลี่ยนไปเป็นรองเท้าหนัง
ก็จะมีผู้ชายยืนอยู่ด้วยประมาณสักหกคนยืนมองอยู่
มีอยู่คนนึงคุณผู้ชมสังเกตไหมคะยังใส่ชุดเครื่องแบบตำรวจอยู่นะคะ
ก็คาดว่าเป็นตำรวจที่ติดตามบิ๊กโจ๊ก
หลังจากนั้นน้องชายก็เดินเข้าไปในบ้านเพื่อไปพบพี่ชาย
ก็คือไปพบกับบิ๊กโจ๊กนั่นแหละค่ะส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวจะเดินตามเข้าไปติดติด
ทีนี้ตามภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะทีมข่าวของเราก็พยายามจะซูมภาพสังเกต
ดูสีหน้าของน้องชายบิ๊กโจ๊กดูเหมือนว่าก็จะมีสีหน้าที่เคร่งเครียดมากนะคะ
ก็เนี่ยค่อยเดินทางเข้าไปในบ้านกัน
พอเข้าไปในบ้านนะคะสักประมาณครึ่งชั่วโมง
หลังจากนั้นบิ๊กโจ๊กก็เดินออกมาเพื่อเดินทางไปแถลงข่าวที่สโมสรตำรวจเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ
นี่นะฮะขณะเดียวกันปฏิบัติการในวันนี้นะครับ
คือก็สืบเนื่องขยายผลมาตั้งแต่การจับกลุ่มแก๊งเว็บพนันออนไลน์ต่าง

ก่อนหน้านี้เราจะทราบว่าเรื่องของพนันออนไลน์จะอยู่กับตำรวจไซเบอร์ใช่ไหม
แต่ว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะฮะทุกผู้ชม
ครับเขาจะมีศูนย์ปราบปรามอาธิกรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
เรียกว่าอันนี้ขึ้นตรงกับทางพบตรนะฮะ
ซึ่งตำรวจไซเบอร์ก็ต้องมาร่วมด้วยนั่นแหละนะครับ
ปฏิบัติการในวันนี้เนี่ยนะฮะที่ไปตามผู้ต้องหาตามหมายจับที่เป็นตำรวจด้วยเนี่ยนะครับ
แล้วก็ไปตรวจค้นแถวบ้านบิ๊กโจ๊กเนี่ย
พลตำรวจโทไตรรงผิวพันธ์ ผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งท่านก็ดูแลเรื่องของ ตำรวจศูนย์ปราบรามอัธยกรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ

จากการระดมกำลังกวาดล้างตรวจค้นเครือข่ายแก๊งพนันออนไลน์
จุดในหกจังหวัดทั่วประเทศในวันนี้เนี่ย
มันเป็นการขยายผล หลังจากที่จับกลุ่มเว็บพนันออนไลน์
มีผู้ต้องหารายสำคัญอยู่สามรายจับตั้งแต่กรกฎาคมที่ผ่านมา
จากนั้นก็ขยายผลเพิ่มเติมนะฮะจนทราบว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเนี่ย
แล้วก็ถูกออกหมายจับอีกยี่สิบสามคนค่ะนะฮะก็ทยอยไปไล่จับกลุ่มตัวมานะ
เพื่อมาดำเนินคดีนะครับ โดยใช้พื้นที่แล้วก็ชุดของกองบังคับการตำรวจนครบาลห้าเนี่ย
เป็นศูนย์ในการจัดการตรงนี้ ในยี่สิบสามคนที่ถูกออกหมายจับล่าสุดเนี่ย
พลตำรวจโทไตรรงค์ท่านบอกว่าเป็นตำรวจอยู่แปดนายนะฮะ
นี่นะฮะแปดนายนะครับยศตั้งแต่พลโนตรีไล่ลงมาถึงสิบตำรวจเอก
เป็นพลเรือนทั่วไปเนี่ยสิบห้านะครับ ซึ่งในส่วนของตำรวจเนี่ยตอนนี้ได้ตัวครบแปดแล้ว
แต่พลเรือนเนี่ยสิบห้าคนตอนนี้ยังเหลืออีกหกนะครับ
นี่นะครับ ทีนี้ตำรวจแปดนายสองในแปดเนี่ยท่านผู้ชมครับ
ทำคดีกำนันนกนะฮะในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ก็เป็นนายตำรวจลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กด้วย
เขาก็เลยแหมวันนี้แบบลูกน้องบิ๊กโจ๊กถูกออกหมายจับ
แล้วไปค้นบ้านบิ๊กโจ๊กค่ะแต่บิ๊กโจ๊กยังไม่ได้มีอะไรไปถึงตรงนั้นนะครับ
แต่ว่าไปเจอแถวนั้นคนหนึ่งหน้าบ้านบิ๊กโจ๊กที่ไปจับได้นะครับ
พลตำรวจโทไตรรงค์บอกว่าตำรวจเนี่ยสืบสวนจากหลักฐานนะครับ
แล้วก็บ่งชี้ชัดเจนว่าตำรวจบางนายจากแปดนาย
มีพฤติการลักษณะเป็นเจ้าของเว็บไซต์พนันออนไลน์ด้วยนะครับ
คือแต่ละคนเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมหลายอย่างในหลายคนที่จับได้เนี่ย
ทั้งเป็นเจ้าของนะฮะหรือว่าไปหาบัญชีม้านี่นี่นะครับ
หรือว่าทำหน้าที่อย่างอื่นนะครับ
แต่ว่าตำรวจบางนายเนี่ยพบว่าเป็นเจ้าของเว็บไซต์พนันออนไลน์เองเลยนะฮะ
ซึ่งบางนายก็มีผลประโยชน์เชื่อมโยงในแต่ละกลุ่มไปก็มี
บางคนก็มีหลายพฤติกรรมก็มีซึ่งพบการกระทำความผิดมาสองเดือนแล้ว
และตำรวจยศพลตรีถึงพันตำรวจเอกก็มีส่วนเกี่ยวข้อง
พบว่ามีการโอนเงินเข้าบัญชีอย่างชัดเจนด้วย
ส่วนที่บิ๊กโจ๊กบอกว่า จะฟ้องกลับชุดพนักงานสอบสวนที่ขอหมายค้น
แล้วมาค้นบ้านในวันนี้ ขอยืนยันว่าการเข้าตรวจค้นไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งบิ๊กโจ๊ก
แต่เป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามขั้นตอนของกฎหมาย
ขอเนี่ยมันถูกต้องตามกระบวนการตามขั้นตอนไหมนะครับการไปขอหมายค้นเนี่ยเพื่อติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ โดยมีข้อมูลจากฝ่ายสืบสวนเนี่ยมันก็เป็นวิธีการปฏิบัติตามปกติผมถึงนำเรียนนะครับแล้วก็มาสามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเจ้าที่ตำรวจที่ไปขอหมายค้นเนี่ยก็มีข้อมูลที่เชื่อถือได้

ก็ผมเรียนได้นะครับว่าชื่อเจ้าของบ้านเนี่ย ไม่ใช่ บ้านท่านนะครับ
แล้วการตรวจค้นเนี่ยผมว่าอยากจะให้ไปที่ประเด็นว่าเขาค้นแล้วเขาจับผู้ต้องหาตามที่เขาขอได้ไหมมากกว่า
ก็ยืนยันเหมือนผู้การตำรวจไซเบอร์

หมายถึงว่าท่านไตรรงค์ท่านบอกว่านี่ไง มองไปดีกว่าว่าผลลัพธ์เป็นยังไง

แต่บิ๊กโจ๊กบอกการขอหมายค้นถูกหรือเปล่า

ผมกำลังดูอยู่ว่าตรงนี้เห็นไหม
อ่า คือทางบิ๊กโจ๊กเองก็บอกว่าแหมเขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละว่าเนี่ยบ้านผม

แต่ตำรวจอีกฝั่งที่มาเขาบอกว่าเอาก็ท่านไม่ใช้ชื่อท่านเป็นเจ้าของบ้าน
ตอนเขาไปขอหมายเขาก็ไม่รู้ว่าบ้านท่าน

ทุกผู้ชมครับพนักงานสอบสวนของบชนนะฮะ ช่วงบ่ายนะฮะสิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ
ได้คุมตัวพันตำรวจเอกเขมริน และพันตำรวจเอกอาริสคูประสิทธิ์รัฐ
ซึ่งเป็นภูมิกับการตมจังหวัดฉะเชิงเศร้านะฮะอ่า
มาที่ กองบัญชาการตำรวจนครบาล นี่เป็นสองในแปดของตำรวจที่ถูกออก

สอบปากคำเสร็จเรียบร้อยก็คุมตัวไปฝากขังที่ศาลนะฮะ
ระหว่างคุมตัวขึ้นรถตู้นะครับ พันเอกเขมรินก็บอกว่า
ยืนยันในความบริสุทธิ์ใจ นี่ขอยืนยันในความบริสุทธิ์ใจนะครับ
ส่วนพันตำรวจเอกอาริสนะฮะปฏิเสธจะตอบคำถาม
ก็ยิ้มให้นักข่าว

พี ซี ที ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็คุมตัว
พลโนตรีนำเกียรติธีรโรจนพงศ์นะฮะ เป็นหนึ่งในแปดผู้ต้องหาเหมือนกันนะครับ
มาสอบปากคำพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหานะครับ
ก็มาชุดนอกเครื่องแบบนะฮะ
กางเกงขายาวอันนี้ก็เป็นช่วงที่
เอาหลักฐานต่างที่ยึดได้เนี่ย นำมาเก็บเอาไว้นะครับ
เป็นของสะสมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ คือบอกเป็นแสนอยู่เหมือนกันนะ
นี่ตู้เซฟนะฮะยึดได้จากการตรวจคนบ้านพักเมื่อช่วงเช้า
ซึ่งไปตรวจค้นมาหลายจุด นี่นะฮะ
แล้วหลังจากนั้นนะครับทุกผู้ชมครับสารให้ประกันตัวพันธมตเอกเขมริน
ด้วยวงเงินประกันหนึ่งแสนบาทนะครับ ส่วนพันตำรวจเอกอาริส
ที่ตอนแรกขึ้นรถไปพร้อมกันเนี่ย ทีแรกนึกว่าจะไปฝากขังพร้อมกัน
แต่ว่าคุมตัวไปตรวจสอบตรวจค้นจุดอื่นก่อนนะครับอ่าก็จะไปตรวจค้นพร้อมกับ
พันธมตเอกภาคภูมิพิษสมัย นะฮะแปดคนก็ได้ได้ครบหมดแล้วแปดคน
แต่ว่าตอนนี้ก็แยกกระจายกันทั้งสอบทั้งคนนะฮะ
บิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์วันนี้หน่อยนะครับหลังจากที่ถูกเข้าตรวจค้นบ้านพัก
เมื่อช่วงเช้านะครับก็ให้สัมภาษณ์ตอนสายสายหลังตรวจค้นเสร็จอยู่หน่อยหนึ่ง
หน้าบ้านตัวเองหลังจากนั้นก็เดินทางมาที่สโมสรตำรวจ
ถนนวิภาวดีที่เป็นที่ศูนย์บัญชาการของบิ๊กโจ๊กอยู่ตรงนั้นด้วยนะฮะ
ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอีกครั้งคราวนี้แบบละเอียดยิบนะครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรนะฮะแถลงข่าวเปิดใจที่สโมสรตำรวจนะครับ
บอกว่า หลังจากที่มีชุดเจ้าหน้าที่มาเมื่อช่วงเช้านะครับก็ได้ขอดูหมายค้น
พบว่าเป็นหมายค้นที่ไม่สุจริตเนื่องจากในหมายค้นไม่ได้ลงรายละเอียดเจ้าของบ้าน
ซึ่งตามปกติหลักการออกหมายค้นจะต้องระบุว่าเจ้าของบ้านที่ค้นนั้นเป็นใคร
โดยบ้านทั้งห้าหลังที่ตำรวจมาค้นนั้นบิ๊กโจ๊กบอกว่ามีญาติเป็นเจ้าของบ้านนะฮะ
ซึ่งเป็นคนจังหวัดสงขลานะครับมีชื่อเป็นของญาติแล้วก็เชื่อว่าถ้าหากศาลรู้ว่าบ้านหลังที่จะค้น
เป็นบ้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่อาศัยอยู่ก็จะไม่ออกหมายให้แน่นอน
เพราะการจะตรวจค้นบ้านของตำรวจชั้นผู้ใหญ่ควรมีหลักฐานที่ชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องเส้นทางการเงิน
อย่างไรก็ตามนะครับบิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่ได้กังวลใจนะฮะก็ได้ให้ค้นด้วยความบริสุทธิ์ใจ
แต่ต้องให้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่เป็นผู้ค้น ซึ่งจากการตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
เชื่อว่าการค้นบ้านวันนี้เนื่องจากตนทำคดีใหญ่มาเยอะกระทบกระทั่งกับหลายส่วน
ซึ่งก็เตรียมความพร้อมในการรับแรงกระแทกอยู่แล้ว
ส่วนเรื่องตำรวจแปดนายที่ถูกออกหมายจับ บิ๊กโจ๊กยอมรับว่าเป็นลูกน้องคนสนิทนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ฟังคำชี้แจงต้องรอให้เขาดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ขอประกันตัวต่อสารก่อน เสร็จแล้วก็ให้ออกมาปฏิบัติหน้าที่
เพราะตราบใดที่ยังไม่ถูกตัดสินคนผู้นั้นก็ถือเป็นผู้บริสุทธิ์
แล้วจากนี้ไปก็มีหน้าที่ต้องไปชี้แจงต่อสารถึงเส้นทางการเงิน
ว่ามีความเชื่อมโยงกับเว็บพนันออนไลน์หรือไม่อย่างไร
แต่ว่าส่วนตัวของบิ๊กโจ๊กเองเนี่ยขอยืนยันว่าไม่เคยรับเงินจากเว็บพนันออนไลน์ การขอหมายค้นวันนี้เป็นการขอหมายค้น โดยไม่ปกติ นะ

ขณะที่บิ๊กโจ๊กยังบอกเพิ่มเติมนะครับว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
เป็นเรื่องการเมืองภายในของสำนักงาน
ตำรวจแห่งชาติ แต่ยังหาคนสั่งการไม่ได้
เรื่องนี้ใครเป็นคนทำก็ต้องรับผิดชอบ

ดังนั้นก็ได้ตั้งทีมทนายขึ้นมาเพื่อตรวจสอบว่า

หากพบว่ามีการประพฤติโดยมิชอบ
ก็ต้องดำเนินคดีกับกลุ่มคนเหล่านั้น
นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะ การค้นบ้านในครั้งนี้เนี่ย
มันเกี่ยวข้องกับการตั้งพบตรหรือไม่
อีกสองวันยี่สิบเจ็ดกันยายนนี่นายกนัดประชุมเรื่องนี้แล้วนะฮะ

แต่อยากให้ไปดูเอาเองว่าตอนนี้มีเรื่องไหนที่มาแรงที่สุด

หลังจากนี้ตนจะไม่อยู่เฉย

เป็นเพียงการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเอง
ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรคือเรื่องนี้ใครทำต้องรับผิดชอบนะก็ทราบอยู่แล้วว่านิสัยผมผมเป็นนักสู้อยู่แล้วก็ผมก็บอกว่ามันเป็นการเมืองภายในตรนะครับเอาท่านท่านเชื่อไหมว่า วันนี้จะค้นบ้านรอง
แล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับ
หลังจากที่มีข่าวว่า

คือบิ๊กโจ๊กก็มองว่าเป็นเรื่องของการดิสเครดิตแต่ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อการทำงาน
ทีนี้ค่ะมันก็มีคลิปที่แชร์กันในโลกออนไลน
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะเป็นคลิปที่แชร์จาก ไอ จี Story ของทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงจะเห็นคลิปนี้แชร์อยู่ในโลกออนไลน์นะคะ
คือเป็นคลิปที่ทนายตั้มหรือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เคยโพสต์เอาไว้ในไอจีสตอรี่ของตัวเอง

พลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร้องเพลง
ร่วมกับมินนี่นางสาวสุชานัน
หรือชื่อเดิมก็คือนางสาวธนัยนัน
ถูกจับดำเนินคดีเรื่องของเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่อะค่ะ
คือถูกตำรวจศูนย์ปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
แล้วพอมันมีคลิปนี้แชร์อยู่ในโลกออนไลน์
ก็เนี่ยค่ะคนก็เลยตั้งข้อสงสัยว่า
ถ่ายจริงคุณผู้ชมค่ะแต่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์
แล้วแหมคลิปนี้แชร์กันในโลกออนไลน์
มันเหมือนกับเอ๊ะทำไมมันถึงเชื่อมโยงกันไปหมดพอดีในช่วงเวลานี้
แต่คุณผู้ชมคะช่วงสายวันนี้บิ๊กโจ๊กชี้แจงนะ
โดยเฉพาะประเด็นนี้แหละที่ตั้งคำถามกันว่า
อ๊ะแล้วทำไมบิ๊กโจ๊กไปร้องเพลงกับมินนี่ที่ถูกจับ
เป็นเจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์บิ๊กโจ๊กยืนยันว่า
ไม่รู้จักมินนี่ไม่ได้สนิทด้วยเลยไอ้ภาพร้องเพลงอันเนี้ย
มันเป็นงานเลี้ยงขอบคุณลูกน้องที่มาช่วยงานศพพ่อเมื่อปีที่แล้ว
ลูกน้องเชิญบุคคลภายนอกมาร่วมงานแต่ก็ไม่รู้ว่าเชิญใคร
ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นใครไม่รู้เลยว่าสุดท้ายจะกลายเป็น
ผู้ต้องหาคดีฟอกเงินและเว็บไซต์พนันออนไลน์ ทีเนี้ยค่ะพอมินนี่ถูกจับ
โจ๊กบอกว่าก็รู้แล้วแหละว่าสักวันนึงเนี่ยคงมีคนย้อนกลับไปเอาคลิปภาพเก่าคลิปนี้
ก่อนที่มินนี่จะถูกจับมาแชร์ในโลกออนไลน์แต่ขอยืนยันแบบหัวชนฝาว่าไม่รู้จักมินนี่เป็นการส่วนตัวจริงๆ
วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันเลี้ยงเลี้ยงลูกน้องนะครับ
เลี้ยงเอ่อผมก็ถือโอกาสเลี้ยงลูกน้องไปในตัวแต่ว่าเอ่อ
ใครจะเอาใครมาผมก็ไม่รู้นะครับส่วนผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ย
ผมเรียนว่าผมไม่รู้จักแล้วผมก็ไม่ไม่มีความเชื่อมโยงไม่มีการติดต่อ
ไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะครับนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเหมือนที่ผมเรียนนะครับว่า
เราเป็นตำรวจนะครับนะเราเปิดผมนี่เป็นคนเปิดตัวแล้ว
ใครเข้ามาก็เข้ามาหาได้หมดนะครับแต่ว่าถ้าทำผิดเมื่อไหร่ก็ต้องขออนุญาตจับ
มันก็มีแค่นั้น นักข่าวของเราก็เลยพยายามจะสอบถามไปที่ทนายตั้ม
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดที่เป็นเจ้าของคลิปอะนะคะตอนแรกเลยค่ะ
นายตั้มบอกว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายให้สัมภาษณ์นะสุดท้ายปฏิเสธ
ก็เลยไม่ได้พูดคุยกับทนายตั้มแต่ทนายตั้มโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะ
เดี๋ยวดูข้อความทนายตั้มนิดหนึ่งนี่ค่ะเกี่ยวกับคดีของรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย
ถูกสารอาญากรุงเทพใต้จำคุกเพิ่มอีกสองปีไม่รอลงอาญาคดีเกี่ยวกับเพศ
สารให้นับโทษต่อจากคดีก่อนหน้าก็คือนายปรินโดนโทษจำคุกสี่ปีแปดเดือน
แต่ทนายตั้มมีต่อในส่วนคดีที่เป็นข่าวใหญ่วันนี้
นี่ช่วงท้ายที่เราใส่กรอบสีแดงเอาไว้ให้นะคะในส่วนคดีที่เป็นข่าวใหญ่วันนี้
ไม่เกี่ยวกับผมและผมยินดีให้ทุกหน่วยงานตรวจสอบ
ส่วนใครที่โยงมั่วก็ต้องรับผิดชอบคำพูดของตัวเองกันด้วยนะครับ
นี่ค่ะก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
ก็ทีนี้ค่ะมันยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกหลายอย่างเนาะเดี๋ยว
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ตามกันต่อในไทยรัฐนิวโชว์ช่วงที่สอง
จะมีเวลามากกว่าจะได้ลงลึกมากกว่านะคะ
คือมันจะมีภาพภาพหนึ่งที่เป็นภาพนิ่งใช่ไหม
ที่ในงานเดียวกับบิ๊กโจ๊กที่ร้องเพลงนี่แหละ ค่ะ
ก็จะมีหนึ่งในตำรวจที่ถูกออกหมายจับในวันนี้นะฮะ
พันตำรวจเอกภาคภูมิ นั่งอยู่กับมินนี่

ทุกผู้ชมครับสำหรับการค้นบ้านของบิ๊กโจ๊ก

เป็นปฏิบัติการพิเศษของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ

ซึ่งก็ไม่ใช่แค่บ้านบิ๊กโจ๊กจุดเดียวนะครับ
ปูพรมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายเนี่ยสามสิบจุดในหกจังหวัดนะฮะ
ขยายผลจากเครือข่ายแก๊งเว็บพนันออนไลน์
ที่จับกลุ่มได้ตั้งแต่กรกฎาคมนะฮะ
จังหวัดก็มีสมุทรปราการกรุงเทพมหานคร
ขอนแก่นอุดรธานีจังหวัดเลย

วันนี้สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สิบเอ็ดคนนะครับ

ก็ตำรวจก็มีทั้งตั้งแต่พลโนตรีนะฮะยศสูงสุดนะครับ

ซึ่งตำรวจหลายนายก็เป็นตำรวจที่ทำงานใกล้ชิด
แล้วก็เป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊กด้วยนะครับ
ทีนี้ค่ะในส่วนของพลเรือนที่ถูกควบคุมตัว
เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเว็บไซต์พนันออนไลน์เนี่ยนะคะ
เราได้ข้อมูลมาช่วงเวลาประมาณสักห้าโมงกว่า
ตำรวจชุดปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ

ลงเครื่องที่กองตำรวจดอนเมืองอะนะคะ
ก็เป็นผู้หญิงสามคนผู้ชายหนึ่งคน
คนนี้จับได้ที่จังหวัดเลย
ส่วนอีกสองคนเป็นผู้หญิงทั้งคู่

ข้อหาร่วมการกระทำความผิดฐานฟอกเงิน
ในส่วนที่เป็นบัญชีม้าค่ะ
พลเรือนกลุ่มนี้เป็นบัญชีม้า

หุ้นส่วนเว็บไซต์พนันออนไลน์

ร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์นะคะ

ขึ้นรถตู้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่กองบังคับการตำรวจนครบาลห้า

บางคนก็มีผ้าปิดบังใบหน้า

ก็ใส่หน้ากากอนามัยอะไรกันไปนะคะ

คนนึงค่ะเป็นชาวร้อยเอ็ดถูกจับเมื่อเช้าแต่ไม่ได้บินมาด้วย
เพราะว่าอยู่ระหว่างการตรวจค้นก็เดี๋ยวจะนั่งเครื่องบินมาลงเครื่องภายหลังนะคะก็จะนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ ก็อย่างที่ตำ
เขาเตือนตลอดนะฮะคือบัญชีม้าเนี่ยเราจะบอกว่าเราไม่รู้ไม่ได้นะ
โอ้โหเราให้ให้บัญชีเข้าไปเราก็ไม่รู้หรอกเขาไปทำอะไรเนี่ย

สุดเนี่ยก็นายมนตรีก็รับทราบแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าจะมีการตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะครับ
แต่ขอยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนี่คุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานคณะกรรมการ
ข้าราชการตำรวจแห่งชาติด้วยนะฮะ ซึ่งท่านนายกบอกว่าเบื้องต้นทราบเรื่องของ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กและรองพบตรที่ถูกค้นบ้าน
เพราะว่ามีลูกน้องที่ไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์แต่ยังไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมด
ต้องดำเนินการสืบสวนสอบสวนและตั้งกรรมการขึ้นมาร่วมกันตรวจสอบก่อน
โดยจะมีหน่วยงานเอกชนเข้ามาร่วมตรวจสอบด้วยแต่ขอยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับขวัญกำลังใจของประชาชน
ไม่มีรายงานขึ้นยังไม่มีการขยายผลครับเมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกับท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
วันนี้ก็มาประชุมที่ธรรมเนียบรัฐบาล

ที่มีการขยายผลจากการจับเครือข่ายพนันออนไลน์ขนาดใหญ่
แล้วก็ขออนุมัติหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกยี่สิบสามหมาย
โดยแบ่งเป็นตำรวจแปดหมายพลเรือนสิบห้าหมาย
แล้ววันนี้ก็เป็นการจับกลุ่มตรวจค้นตามหมายต่าง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าการเข้าตรวจค้นในครั้งนี้
ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องตำแหน่งพบตรคนใหม่
ที่จะมีการประชุมแล้วก็เคาะกันยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้
เพราะนี่คือการทำงานขยายผลจากคดีที่มีอยู่
ส่วนตัวเชื่อว่านี่ไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งภายในองค์กรตำรวจ
แต่เป็นเรื่องของพยานหลักฐานทางคดีที่พบว่าเชื่อมโยงไปที่ใคร
คนเขาก็มองไปว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับการ สัญหาการคัดเลือกผบตรวันที่
สิบเจ็ด นี้ ก็ได้ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าเป็นการทำงานจากการขยายผลแล้วก็เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้เกี่ยวกับท่านรองโจ๊กเกี่ยวกับอาจจะแปดคนอาจจะเป็นลูกน้องท่านนะต้องให้ความเป็นธรรมทุก ฝ่าย เอ่อ คือผมเชื่อว่าไม่นะครับเป็นเรื่องอืม คือณ ขณะนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ ความขัดแย้งภายในองค์กรตำรวจระหว่างสองนายตำรวจใหญ่ป่ะครับ
ของหลักฐานไปถึงใครแค่นั้นเองมันมันมีคดีตั้งต้น
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ถ้ามีการเสนอเรื่องขึ้นมาก็จะรีบพิจารณา
ส่วนตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานเรื่องเส้นทางการเงินว่ามีมูลค่าเท่าไหร่
ส่วนการค้นบ้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์รองผบตรผบตรบอกว่าตอนแรกเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบว่าเป็นบ้านใคร
ทราบแต่ว่าไปจับตามหมายเป็นไปตามหน้างานของชุดปฏิบัติการ
ส่วนจะต้องย้ายมาช่วยราชการในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนหรือไม่เดี๋ยวต้องขอตรวจสอบก่อน
นักข่าวก็ถามว่าท่านผบตรท่านจะเกษียณแล้วนะโอ้โหมันมีแต่เรื่องมีแต่คดีใหญ่
แต่ท่านไม่ได้ตอบคำถามนะฮะก็รีบเดินออกไปทันทีนะครับ
ข่าวก็ตามไปถามอีกบอกท่านหนักใจบ้างหรือไม่
พบตรบอกว่าทุกคดีก็ล้วนมีความหนักใจ
แต่ก็ต้องตรวจสอบอย่างเต็มที่และต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ก็เรื่องใหญ่จริงเรื่องใหญ่หลายเรื่องจริง
คือผบตรได้เข้าไปหารือกับนายกรัฐมนตรีนะคะ
บ่ายสามโมงยี่สิบนาทีคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ก็นั่งรถประจำตำแหน่งเข้าบ้านพิศนุโลกเขตดุสิต
ห่างกันแค่สิบแปดนาทีพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั่งรถตามเข้าไป
ตอนบ่ายสามโมงสามสิบแปดนาที ทีนี้ค่ะก็มีรถทยอยเข้าไปต่อเนื่อง
ก็เลยคาดการณ์กันว่าเป็นการประชุมเตรียมความพร้อม
ก่อนที่คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
จะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.
ที่จะมีการพิจารณาแต่งตั้งผบตรในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน
เวลาบ่ายโมงครึ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไม่
อีกสองวันนะพี่อุ๋ยอีกสองวันนะคุณผู้ชมค่ะ
แคนดิเดตกันนิดนึงเดี๋ยวปิดท้ายที่แคนดิเดตนิดนึงนะคะ
แคนดิเดตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เราตามข่าวกันมา
ก็มีสี่ท่านใช่ไหมคะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะจำได้
บิ๊กรอยพลตำรวจเอกรอยอิงคภัยโรธบิ๊กรอย
บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักผ่าน
บิ๊กตายพลตำรวจเอกกิจรัฐพันเพชร
บิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ท่านแบบนี้แต่เอ๊ะเมื่อกี้บิ๊กโจ๊กท่านให้สัมภาษณ์ท่านบอกว่า
ผมไม่ได้เป็นแคนดิเดตผบตรนะ
ก็ไม่รู้ว่าท่านนับจากอะไรเรื่องแคนดิเดต
คือถ้านับจากอาวุโสสูงสุดของคนเป็นรองพบตรเนี่ย
ก็ บิ๊กรอยนี่ขึ้นก่อน ขึ้นปีหกสี่นะฮะ ส่วนบิ๊กโจ๊ก ค่ะ

ท่านกิจรัฐหรือว่าบิ๊กต่อท่านต่อศักดิ์เนี่ย
ขึ้นปีหกห้าเหมือนกันที่เป็นรองพบตร.
ก็คือท่านเหลืออีกเนี่ยเกษียณปีหกเจ็ดกันสองท่านนะคะ

ผมไม่แน่ใจว่าขึ้นขึ้นเดือนรอบเดียวกันหรือเปล่า

ซึ่งมันจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของการครองตำแหน่งรองพบตร.

ใช่ค่ะเนี่ยเกษียณตั้งปีเจ็ดสี่หนู
แต่อีกสองท่านเนี่ยจะเหลือปีหกเจ็ดใช่ไหมฮะ
ก็ต้องรอดูว่าที่ประชุมกตลที่มีนายกเป็นประธาน
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้เนี่ยนะฮะ

ท่านผู้ชมครับช่วงเย็นที่ผ่านมา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
หลังพบตรเข้าไปหารืออยู่ด้วยเกือบสองชั่วโมงนะครับ
นี่ท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินก็ออกมาจากบ้านพิษณุโลก
นี่ก็เป็นบ้านประจำตำแหน่งของนายกนะฮะ
นี่นะครับ นั่งรถตู้มานะฮะ
ก็เลยเปิดกระจกทักทายนักข่าวนักข่าวก็เลยได้ถามว่า
ตกลงท่านหารือเรื่องอะไรกัน
มีการประชุมเรื่องแต่งตั้งพบตรหรือไม่อย่างไร
ท่านนายกบอกว่าเป็นการประชุมเรื่องความมั่นคงนะฮะ ท่านนายก ท่านนายกคะ ท่านนายกคะ ท่านนายกคะ เรื่องอะไรพอจะบอกได้ไหมคะท่านนายกคะ อืม
ยังมีเวลาขอเล่าต่ออีกหน่อยเพราะว่าตรงนี้น่าสนใจมากค่ะอาจารย์
และการศึกษาสำนักงานอายการสูงสุด
โพสต์เฟซบุ๊กแบบนี้หลายคนแชร์ต่อและสงสัยว่าอุ้ย
ถ้าไม่มีการอัตตวินิบัติกรรมหรือฆ่าตัวตายของใครบางคน

จนได้ว่าตัวใหญ่ที่รับสวยปลายทางคือบิ๊กจุดจุดจุดและมีเครื่องหมายคำถาม
นี่คือเกมแย่งชิงอำนาจชัด
แล้วก็มีคอมเมนต์ต่ออีกว่า
ต่อไปเราไว้ใจตำรวจไม่ได้ ยกเว้นจ่าเฉย
คุณผู้ชมคะ การโพสต์ของท่านอาจารย์ปรเมฆนี่
มันน่าสนใจจนคนแชร์ต่อเต็มหน้าฟีดเลยอะมิ้วเห็น

เวลาที่ตำรวจจะจับตำรวจด้วยกันเนี่ย

ก็จะใช้วิธีเชิญตัวมาพบและแจ้งข้อกล่าวหา
จะไม่นำกำลังคอมมันโดโอ้โหบุกไป

ทำไมไม่รอให้พ้นการเลือกผบตรไปก่อน
ส่วนขยายผลไปถึงเรื่องของคดีกำนันนก

แต่พอผู้กำกับเบิ้มท่านเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เหมือนทุกอย่างถูกตัดตอนและมันยากที่จะเดินหน้าต่อ ที่สังคมแปลกใจก็คือว่าทำไมไม่เรียกไปล่ะเรียกตำรวจไป เราเห็นตำรวจแม้กระทั่งเรื่องหนึ่งร้อยสี่สิบล้านเราก็เห็นใช่ไหมเขาก็เรียกมาพบแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา แต่นี่ผมในความเห็นผมและความเห็นของชาวบ้านทั่วไป ถ้าฟังอย่างที่
แล้วมันเป็นการมันเหมือนกับเป็นการสร้างกระแสข่าว
โจ๊กกำลังทำทำจริงเอาจริงนะครับทีนี้พอนี้พอ
ท่านท่านตอนนี้วิวาทกรรมไปแล้วเนี่ย
มันก็เหมือนทุกอย่างถูกตัดตอนไปหมดแล้ว
นะครับแต่ไม่ใช่เป็นการจัดฉากนะ
ไม่ใช่เป็นการจัดฉากเพียงแต่ว่าเมื่อหมดท่านแล้วเนี่ย
ไอ้การจะสอบหาต่อไปเนี่ยมันยาก ไม่ได้ว่าทำไม่ได้แต่ว่ายาก
อันนี้อาจารย์ปรเมฆที่โพสต์เอาไว้แล้วก็ให้สัมภาษณ์นักข่าว
ใช่จะเป็นการแย่งชิงอำนาจเหมือนที่อาจารย์โพสต์หรือไม่อย่างไร
หรือต่อไปเราจะไว้ใจได้แค่จ่าเฉย

ค่ะ
แม่ ก็ลูกน้องบิ๊กโจ๊กบางท่านเนี่ยยัง แม่มาช่วงคดีกำนันนก

วันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในแปดซะแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ

ลูกน้องของบิ๊กโจ๊กนะครับที่ถูกสารออกหมายจับ
แล้วก็ถูกควบคุมตัวในวันนี้นะฮะ
หลังจากพบว่าเกี่ยวข้องกับ เครือข่ายแล้วก็แก๊งเว็บพนันออนไลน์นะครับ
คนแรกนะฮะพลโนตรีนำเกียรติธิรโลศพงศ์นะฮะ
นี่เป็นผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาน
จบนักเรียนในร้อยอบรมนะฮะขึ้นมาจากตำแหน่งรองผู้ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองนะครับ
แล้วก็มักถูกวางตัวให้เป็นหัวหน้าชุดพนักงานสอบสวน
ที่ผ่านมาก็จะรับผิดชอบในคดีสำคัญต่าง
หลายคดีอย่างเช่นคดีแอมสายนาย
นี่นะฮะเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญที่ก่อเหตุวางยาเหยื่อโดยใช้สารสายนายรวมสิบห้าคดีนะครับ
มีผู้เสียชีวิตสิบสี่รอดหนึ่งนะฮะเหตุเกิดในพื้นที่แปดจังหวัด
เชื่อว่าท่านตามคดีนี้มาอยู่แล้วนี่คดีดัง
คดีสารวัตรสิวที่มีการจับกลุ่มหกนายตำรวจ
ที่ไปช่วยผู้ต้องหาหลบหนีโดยเฉพาะกำนันนกแล้วก็หน่องท่าผา
มือยิงคดีคลายปมการเสียชีวิตของพริตตี้สาวลัลลาเบลนี่พลตรี
นำเกียรตินี่บิ๊กโจ๊กก็มอบหมายให้เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนใน
คดีเหล่านี้ทั้งนั้นเลยนะครับ คนที่สองนะครับ พันตำรวจเอก
เขมรินพิษสมัย เป็นภูมิกับการตมอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะฮะ
ซึ่งเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบเอ็ดนะครับถูกมอบหมายให้
รวมอยู่ในชุดทำงานของบิ๊กโจ๊กรับผิดชอบงานด้านสืบสวนผล
งานคดีที่ทำมาคดีสำคัญสำคัญเนี่ยก็มีหลายคดีด้วยกันแล้ว
นี่เป็นน้องชายของตำรวจอีกนายหนึ่งที่ถูกออกหมายจับ
พร้อมกันนะฮะพันโนเอกภาคภูมิพิษสมัยรองภูมิการสืบสวน
ของภูทรภาคสี่ เดี๋ยวมาไล่กันอีกทีก็แล้วกันนะฮะเพราะ
ว่าแปดนายนี่หลายหลายคนเหลือเกินประวัติเยอะ นะคะ